มาที่เรื่องของอาหารการกินทำให้หลายคนตกออกตกใจ
ไม่กล้าไปซื้อไส้กรอกมารับประทานเลย

สองเรื่องนี้บอกเลยว่าฟังแล้วขึ้น
ถ้าเราเป็นผู้บริโภคเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนผลิตเขาใส่อะไรมา

เขาเรียกว่าภาวะเม็ดฮีโมโกบิน

แล้วก็เกร็ดเลือดเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำตาล

คลื่นไส้และตัวเขียวคุณผู้ชม

โรงงานผลิตไส้กรอกอันนี้

เขาใส่สารกันบูดแล้วถามว่าใส่ยังไง

ลูกใครหลานใครเขากินไปเท่าไหร่แล้ว

การกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะหรือว่าปคบเนี่ย
เขาก็นำกำลังไปร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเข้าไปตรวจสอบโรงงาน
ไส้กรอกอยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีต้องบอกว่าเขาผลิตที่ชนบุรีแล้วมีแม่ค้า
มารับแล้วขายต่อกระจายไปหลายจังหวัดคุณผู้ชมตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนบ้างนะฮะ
เพราะว่าที่นี่ไม่ได้มีการขออนุญาตขึ้นทะเบียนการผลิตอย่างถูกต้อง
ยึดของกลางสามสิบสองรายการมูลค่ากว่าเจ็ดแสนบาท
ขณะเข้าไปตรวจสอบตอนที่ไปตรวจเนี่ยไม่ได้มีการเดินสายการผลิตไส้กรอกแล้ว
แต่ไปพบผลิตภัณฑ์ที่ผลิตเสร็จแล้วแช่อยู่ในถังเนี่ยรอจำหน่ายมากมายหลายยี่ห้อครับ
ทีนี้มีคนคนหนึ่งรับว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการชื่อว่าคุณรักทวี
นางสามรักทวียอมรับไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเกิดจาก
เกินมาตรฐานจริงแล้วถามว่าเอาแล้วคุณใส่มาก
ทำไมถึงรู้ว่าใส่มากแล้วคุณใส่ยังไง
ให้พนักงานกะคร่าวเอา

ดูอุปกรณ์อันไร้มาตรฐานของเขาสิครับคุณผู้ชม

นี่มันคล้ายกับไซส์งานก่อสร้างเหมือนกันนะ
ขอพูดคำนี้ได้ไหมทุเรศทุรังมาก

แล้วตอบมาว่าอ๋อให้พนักงานกะคร่าวเอาไม่ได้มีการชั่งตวง
อาจจะใส่สารมากเกินไปทำให้เกิดผลกระทบกับผู้บริโภค

สุดท้ายนะเจ้าหน้าที่แจ้งไปสามข้อหาคือหนึ่ง
ผลิตภัณฑ์อาหารแสดงฉลากไม่ถูกต้องไม่มีออยอันนี้ปรับไม่เกินสามหมื่นบาท
และไม่มีการควบคุมการผลิตในการใช้วัตถุเจือปนอาหาร

อาจจะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท

ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้
ใช้โซเดียมไนเตรทไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมต่อกิโลกรัม

โซเดียมไนเตรตต้องไม่เกินนี้นะคุณผู้ชมนะฮะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไปใช้มากเกินไปเนี่ยมันจะมีผลกระทบแต่โรงงานนี้เหมือนกับว่าไปใช้เยอะมาก นะฮะ ใช้เยอะมากเกินความเป็นจริงทั้งสารไนเตรตแล้วก็โซเดียมไนเตรตเนี่ยใช้เกินเลยเพราะโรงงานนี้เขาสั่งมามากกว่า สองพัน กิโลกรัม อ่า สองพัน มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมเนี่ยเขามีใช้เยอะมากเลยนะฮะเอาย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ครอบครัวไหนซื้อไส้กรอกมาแล้วกินไปแล้วมีอาการข้างต้น
ที่ผมบอกไปว่ามันเป็นอาการที่เรียกว่าเมทฮีโมโกลบินคือร่างกายคือจะขาดออกซิเจน นะฮะ คลื่นไส้เวียนหัวอาจีนอาเจียนหายใจเร็วตัวเขียวอะไรเงี้ย ไปแจ้งได้ ค่ะ คือคืออย่างนี้ค่ะ ไอ้โซเดียมไนเตรตหรือว่าโซเดียมไนไตรท์เนี่ยนะคะ เอ่อทำไมถึงขาดออกซิเจนรู้ไหม ปกติเม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยมันจะมีสาร อืม อ่า
โซเดียมไนเตรทไม่เกิน ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แต่โรงงานนี้ใช้ทั้งสองตัวมากถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม เกินไปกี่กิโลเกินไปเท่าไหร่

คุณผู้ชมซื้อมากินในตู้เย็น

ไส้กรอกเต็งหนึ่งหมูยอบออุบล
หมูยอแม่จันตรีหมูยออุลิเจียน

พรีเมียมไก่ยออุบลหมูยอ

ไก่ยอเศรษฐีไก่ยอมฤทธิรสเด็ด
ลูกชิ้นสวัสดีลูกชิ้นบุญปาก

ยี่ห้อแต่ย้ำแบบนี้นะ
เพราะว่ามีบางยี่ห้อที่เรากล่าวไป
เขาบอกว่าเขาไม่เคยให้โรงงานนี้ผลิต

ก็ต้องรอตรวจสอบด้วยนะครับ

ไปดูโรงงานนี้ซิว่ามันต่างจากโรงงานเมื่อกี้ไหม

เบิ่งมันเฮ็ดหมี่เฮ็ดเจียว เห็นแล้วก็หวั่นใจ

นี่คือสภาพของโรงงานผลิตและบรรจุเกี้ยวแผ่น
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าต้นทางโรงงานนี้ตั้งอยู่ที่ไหน

เสื้อถุงมือก็ไม่ใส่หน้ากากก็ไม่ใส่อะไรก็ไม่ถูกต้อง
ดูแล้วมันไม่ถูกสุขลักษณะและผลิตอาหารให้เรากินได้ยังไง

เดี๋ยวต้องรอก่อนว่าจะมีการตรวจสอบ
ยังไงแล้วจะไปถึงต้นต่อของโรงงานได้
หรือไม่อย่างไรเป็นห่วงเรื่องของสารปนเปื้อนแล้วก็สารพิษต่าง
ที่อาจจะเหมือนโรงงานไส้กรอกเมื่อสักครู่
มันใกล้ตัวมากเลยนะเรื่องอาหารการกินเนี่ย
แล้วชอบทานเกี้ยวด้วยสิชอบทานไส้กรอกด้วยสิ
ยอมรับนะ บางวันนี้ทานไส้กรอกแทนข้าวเลย อ่า
แล้วไส้กรอกบางทีทอดมาแล้วเราจะเห็นยี่ห้อไหม

แล้วไส้กรอกทอดเนี่ยหน้าโรงเรียนปฐมเยอะมากเลย

ก็ต่อให้มียี่ห้อมีฉลากเมื่อกี้
ก็ไม่รู้ว่าปลอมยี่ห้อของชาวบ้านเขาอีกหรือเปล่า

ด้วยมีออยหรือเปล่าก็ไม่รู้